ทุกผู้ชมครับเรื่องของกัญชาเนี่ยไทยเราปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด
ตั้งแต่เก้ามิถุนายน แต่มันก็มีคำถามมาเยอะ อ่า ค่ะ อืม
เรื่องของการควบคุมสารสกัดอะไรต่างอันนี้รู้กันในหลักการอยู่แล้ว
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะออกกฎหมายกฎระเบียบมาบังคับตามมาเนี่ย
ตรงนี้มันยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปออกกฎระเบียบเรื่องการจะมาเสพกัญชาตอนขับรถอะไรอย่างนี้ไม่ได้
เพราะว่ามีแค่กฎหมายเมาแล้วขับเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างนี้ค่ะ

ใช่แล้วเมนูกัญชาบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ปริมาณที่เหมาะสมว่าควรจะใส่ปริมาณมากน้อยแค่ไหน
ร้านไม่บอกด้วยซ้ำว่าอาหารของเขาใส่กัญชา
บางคนเนี่ยแม้แต่กินไปนิดเดียวแล้วมีอาการก็มีอย่าว่าแต่ว่ามากเกินไปอะไรพวกนี้เลยนะ

หรือไปเสพกันเองเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะตอนนี้มันแบบโหหลายคนบอกโอ้มันเสรีเนี่ยมันปลด ล็อกเนี่ย พอมันเสรีเหมือนเสรีไปหมดทุกอย่างไงพี่อุ๋ย อืมใช่ วันนี้มีข่าว หลายคนได้ฟังแล้วบอกโอ้โหตกใจ เพราะเช้าวันนี้เนี่ยผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยมีประชุมผู้บริหารกทม แล้วก็รับ ค่ะ
ขนาดในกรุงเทพหลังปลดล็อกกัญชาสี่คน
หลังจากปลดล็อกกัญชาเก้ามิถุนายนนะฮะ
ในสี่คนเสียชีวิตไปหนึ่ง
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้ป่วยกลุ่มนี้คือใช้กัญชาเกินขนาดนะครับ
อยู่ในโรงพยาบาลสามโรงพยาบาลด้วยกัน

อยู่โรงพยาบาลตากศิลป์สองคนเป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดกับยี่สิบห้า
ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์มีผู้ป่วยเข้าไปหนึ่งคน
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปี มีอาการแน่นหน้าอกก่อนหลังจากเสพกัญชา
จากนั้นเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตในที่สุด
โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโลอุทิศ
อันนี้เข้าไปหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุสิบหกปีกับอีกหกเดือน
เสพกัญชามากแบบโอเวอร์โดส
นั่นหมายความว่าโอ้โหเสพกันแบบไม่รู้ แม่
คือความจริงเขาไม่สนับสนุนเรื่องการเสพแบบความบันเทิงอะไรอย่างนี้นะ
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าคือการปลดล็อกเนี่ย
เพื่อให้กัญชาสามารถนำมาใช้ในประโยชน์ทางการแพทย์ได้
หรือทางการพาณิชย์อะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่มาโอ้โหบันเทิงเริงลมกันอย่างนี้
นายแพทย์สุขสรรกิติสุภกรผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร
ให้รายละเอียดอย่างนี้นะฮะรายที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับที่อายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยเป็นผู้ชาย
ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบสอง มิถุนายน
แพทย์ก็ตรวจรักษาสุดท้ายเสียชีวิตช่วงค่ำสิบสามมิถุนายน
ด้วยอาการแน่นหน้าอกหัวใจล้มเหลวจากนั้นก็มีการแจ้งให้ญาติทราบ
ซึ่งญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายแพทย์จึงไม่ได้ส่งศพผู้ชายคนนี้ไปผ่าชนะสูตร
ญาติก็รับไปประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นทางผอสำนักการแพทย์ของกรุงเทพเนี่ยบอกว่าก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าทั้งสี่คนเนี่ย
เข้าโรงพยาบาลหรือว่าจะเสียชีวิตก็แล้วแต่เพราะเสพกัญชาเกินขนาดหรือไม่
เนื่องจากมีข้อมูลแค่ว่าทั้งสี่คนเนี่ยเขาเสพมา
แต่ไม่รู้ว่าเสพมามากน้อยขนาดไหนหรือว่ามีอาการร่วมอย่างอื่นด้วยหรือไม่
ยังไม่ได้สอบส่วนโรคอย่างละเอียด
ไม่ได้ว่ามาจากกัญชาหรือไม่นะครับ ต้องต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ว่าญาติให้ประวัติว่ามีการเสพกัญชาเท่านั้นเอง ส่วนปริมาณ อย่างไรเนี่ยไม่ได้ประวัติเลยครับว่าสูบไปหรือเสพไปมากน้อยขนาดไหนครับ
แต่เป็นอาการที่มีการเจอว่าประวัติการเสพกัญชาร่วมกับอาการต่างๆอย่างที่กล่าว
เราก็เพียงแต่เราเฝ้าระวัง ว่าจะมีผู้ป่วยที่เสพกัญชาแล้วจะมาที่ห้องฉุกเฉินด้วยอาการต่าง
ก็เจออาการสี่อาการสี่คนนี้อย่างที่ว่าครับ
ถ้าฟังผอสำนักการแพทย์พูดแบบนี้ก็คือเราอาจจะพูดว่าเสพกัญชาเกินขนาดหรือโอเวอร์โดส
อาจจะพูดไม่ได้เต็มปาก ก็ต้องบอกว่าเป็นอาการข้างเคียงหลังจากเสพกัญชา ใช่
เขาอาจจะเสพอย่างอื่นร่วมด้วยกินอย่างอื่นร่วมด้วยหรือว่ามีอาการป่วยอย่างอื่นร่วมด้วยหรือไม่อย่างไร
ใช่อันนี้คือยังไม่ชัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือกรณีการเสพนะก็คือไปเอามาเอาพวกช่อดอกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
กัญชาแห้งเอามา ทำเป็นเหมือนบุหรี่แล้วก็เสพกันดูดกันอะไรพวก นี้นะครับ ทีนี้ความหมาย ของการที่เป็นความหมาย ของ ของ คำหยาบ
แต่ทีนี้ถ้าเอาแบบในชีวิตประจำวันทั่วไปคนที่ไม่ได้เสพกัญชาไม่ได้ดูดกัญชาเนี่ย
ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปกินอาหารกินเมนูต่างๆแล้วก็ใส่กัญชาเข้าไป
ถ้าเรารู้เราถ้าเรากินไม่ได้เราก็ไม่กินแต่ถ้าไม่รู้จะทำยังไงค่ะ

ทนายเกิดผลแก้วเกิดนี่เป็นทนายความชื่อดังนะครับ
ทนายเกิดผลโพสต์ภาพนี้คล้ายกับหม้อปรุงน้ำซุปใส่ใบกัญชา
แล้วระบุข้อความบอกว่าฝากเตือนพ่อค้า ไม่ขาย แม่ค้าทั้งหลายนะฮะ
ต้องไม่ขายอาหารแบบนี้นะครับอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่กัญชา
มีเครื่องปรุงหรือว่าน้ำต้มหากเป็นไปได้ก็ขอให้ติดประกาศ
แจ้งแก่ลูกค้าเพราะลูกค้าบางรายแพ้กัญชา
นายเกิดผลบอกว่ามีคนโทรมาบอกว่าสามีไปกินก๋วยจั๊บที่ร้านแห่งหนึ่ง
โดยไม่รู้ว่ามีส่วนผสมของกัญชาทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง
มึนงงและอาเจียนตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
และอาจจะมอบหมายให้ทนายความฟ้องร้องก็คือละเมิด
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่ร้อย
ว่าด้วยผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อผู้อื่นโดยผิดกฎหมาย
ให้รับอันตรายแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยก็ดี
เสรีภาพหรืออย่างอื่นอย่างใดจำต้องชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
เพื่อการนั้นและยังสามารถดำเนินคดีอาญา
ในเรื่องการปลอมปนอาหารได้ด้วย
ก็คือมีคนเนี่ยเขาไปกินเมนูกัญชาแล้วเขาไม่รู้ว่าใส่ไว้
เขาเข้าโรงพยาบาลทนายเกิดผลบอกว่าทางร้านถูกฟ้องได้นะถ้าคุณไม่แจ้งเอาไว้
จริงต้องแจ้งนะร้านอาหารถ้าใช้กัญชาเป็นส่วนผสมในอาหารต้องแจ้งต้องบอก
คือนอกจากจะแจ้งจะบอกแล้วอาจจะต้องบอกมากกว่านั้นหรือเปล่าว่าใส่ไปมากน้อยขนาดไหน ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีชุดตรวจกัญชาใช่ไหมเราไม่สามารถตรวจเองได้ว่าเฮ้ยใส่มากน้อยขนาดไหนเรา เรากินได้มากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
ใช่บางคนเขาก็อาจจะแพ้บางคนก็อาจจะไม่ได้อยากกินอาหารที่มีกัญชาเป็นส่วนผสม
ข้อความนี้ก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเยอะเลยนะฮะหลายคนก็เรียกร้องเนี่ยแหละฮะ
บอกว่าโอ้โหหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีกฎหมายคุ้มครองแล้วนะบางคนก็แชร์ประสบการณ์ไปกินเมนูกัญชาแบบไม่รู้ตัว
อยากให้ร้านอาหารเนี่ยประกาศแจ้งเตือนเขาจะได้รู้ไว้ก่อนหรือถ้าตัวเขากินได้เขาจะได้ไม่ให้ลูกหลานของเขากินต่อไม่งั้นซื้อไปแล้วกินทั้งบ้านแล้วทำยังไง
คุณผู้ชมเห็นเยอะไหมคะคนก็แชร์เมนูเครื่องดื่มอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชา

พี่อุ๋ยชาบูหมูกระทะอะไรเอ่ย
นี่ต้มอะไรเนี่ยต้ม คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ต้มไก่พี่อุ๋ย ก็ดูน่ากินแหละ ก็ดูไก่นี่เขาใส่กันเยอะ
แต่มันเป็นประเด็นตรงนี้ค่ะคือก็ปรุงกันเองโดยที่ไม่ได้รู้ปริมาณที่เหมาะสมไง
ก็ใส่ใส่ไป ใช่ใส่ใส่ไปตามความพอใจของแต่ละคน
ซึ่งบางทีมันมากไปมันอะไรมันอาจจะส่งผลกระทบกับร่างกายได้
นี่นะคะ ใช่ก็มีเยอะหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ อันนี้น้ำสมุนไพร
ผู้มนุยการสำนักการแพทย์กรุงเทพหานครก็เลยย้ำแบบนี้อันนี้นี่ คุณเขียนมาสอนชาบู
ชาบู เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบเป็นการฮิตหรือยังไงต้อง อะไรก็ใส่กัญชาคะ
ก็เลยย้ำวัตถุประสงค์แบบนี้ว่าการปลดล็อกกัญชาเนี่ยนะมันเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
ประชาชนควรต้องรู้ว่าไม่ควรใช้กับเยาวชนหรือว่าคนที่อายุต่ำกว่ายี่สิบปี
ผู้หญิงตั้งคันคนมีโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจหลอดเลือดสมอง
ควรใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์ ห้ามใช้เพื่อสันทนาการ
หรือถ้าหากนำไปผสมอาหารต้องคุมปริมาณตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะ
สำนักการแพทย์กำชับโรงพยาบาลในสังกัดกรทมทั้งสิบเอ็ดแห่ง
เฝ้าระวังติดตามอาการของคนที่เสพหรือแพ้กัญชา
ขอความร่วมมือผู้ป่วยหรือญาติถ้าใช้หรือเสพกัญชามาต้องบอกคุณหมอนะ
ต้องบอกคุณหมอเพื่อประโยชน์ต่อการรักษา
ทีนี้ค่ะเตรียมจะเชิญตัวแทนโรงเรียนในสังกัดกรทมสี่ร้อยสามสิบเจ็ดแห่ง
และในกรุงเทพทั้งหมดมาหารือร่วมกันภายในสองสามวันนี้แหละ

เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบนี่เขาไม่ให้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะแล้วก็จะขอความร่วมมือร้านอาหารหน้าโรงเรียนที่มันไม่ใช่ในโรงเรียนนะพี่อุ๋ย หน้าโรงเรียน ในโรงเรียนไม่มีเดินออกมาข้างหน้าไปกินไม่รู้เรื่องนี่ยุ่ง
ต้องระวังอันนี้ต้องคุยกันต้องหารือกันนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฉุกเฉินบอกว่าการนำกัญชาไปปรุงอาหารถ้าไม่มีความรู้
มันส่งผลกระทบกับร่างกายนะคะถ้าผู้ปรุงไม่รู้ปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย
มันกระทบในทางไม่ดีแน่นอน อืม
ถ้าหากว่ามีการปรุงอาหารนะครับมีการใส่ใบด้วย
นะครับถ้าหากว่าในการทำอาหารเนี่ยใส่ใบด้วยใส่ดอกไปด้วยครับ
ก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปริมาณสารที่ใส่เนี่ยมันเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าพวกถ้าหากว่าผู้ประกอบอาหารเนี่ยใส่ทั้งดอกทั้งใบไปหมดเลยครับ
ตัวนี้แหละครับซึ่งจะทำให้เกิดพิษขึ้นมาได้
นี่ไงอย่างที่คุณหมอบอก

ค่ะ อย่าว่าแต่เราเลยคุณเขียนมาสอน

คือเพื่อการแพทย์นะเพื่อการพาณิชย์อย่างถูกต้อง
ไม่ใช่เพื่อแบบโอ้โหไปนันทนาการเสพกันบันเทิงเริงลมจนเป็นผลเสีย
คุณอนุทินบอกว่าถ้าทุกคนใช้ด้วยความเข้าใจในกัญชาเนี่ย
ใช้ด้วยเจตนารมณ์เพื่อสุขภาพและด้านการแพทย์

ที่เป็นเรื่องก็คือไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์
เอาไปเสพแล้วไม่เกี่ยวกับสุขภาพ
มันไม่ใช่เจตนารมณ์ที่ทำให้กัญชามีความเสรี
พร้อมกับยืนยันว่าที่มาถึงจุดนี้เนี่ย
ใช้เวลาสองปีกว่าในการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
เรื่องปลดล็อกกัญชาแก้กฎระเบียบต่าง
ไม่ใช่อยู่ก็ประกาศให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติด
แต่ได้ทำในสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด
ให้ความรู้ให้ข้อมูลในการใช้กัญชาอย่างเข้าใจมาเกือบสามปี
จึงไม่หวั่นไหว เพราะไม่ได้ใช้นโยบายนี้มาเล่นการเมือง
แต่ใช้เพื่อให้เกิดปากท้องที่ดีสุขภาพที่ดี

เพราะฉะนั้นใครเอาเรื่องนี้มาเป็นการเมืองมาดิสเครดิตกัน
ก็ขอให้สังคมช่วยกันตัดสินก็แล้วกัน
ค่ะคือจริงท่านอนุทินก็พูดได้ดีนะคะ
การใช้กัญชาต้องใช้ด้วยความเข้าใจ
แต่คนจะเข้าใจได้ก็ต้องให้ความรู้ให้ข้อมูลกับประชาชนด้วยนะคะ
ก็ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนกันแล้วกันนะฮะ